รวมไปถึงคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ก็เช่นเดียวกัน
คือเราอยู่บ้านเขาเรียกว่าเป็นการอยู่บ้าน
เพื่อที่จะไม่ให้เชื้อมันแพร่ออกไปใช่ไหม
แต่คนในวงการบันเทิงเองเขาขอเป็นอีกหนึ่งส่วน
ในการที่สามารถช่วยเหลืออะไรเล็กน้อยที่จะต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า นี้ไป
คนแรกเลยก็คือนี่ค่ะพี่กะละแมพัชรศรี
พี่การาแมเนี่ยนะบริจาคเงินให้กับมูลนิธิรามาธิบดี
เป็นเงินทั้งหมดสามแสนบาทเลยนะคะ
เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาล
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำหน้าที่เป็นด่านหน้า
ในการต่อสู้กับโรคระบาดตอนนี้
พร้อมกับอัปเดตได้ว่าตอนนี้พี่กะละแมเองก็
ครบกำหนดในการกักตัว สิบสี่ วันแล้ว
หลังจากที่ได้มีโอกาสไปเจอพี่แมททิวเพราะว่า
ตอนนั้นที่พี่แมททิวไปอัดรายการแล้วก็ไปเจอกันนะคะ
ตอนนี้พี่แมร์เองบอกเลยว่าตัวเองอาการปกติสบายดี
และจะระมัดระวังตัวเองต่อไปด้วยนะคะ
สำหรับผลตรวจโควิดสิบเก้าของพี่แมร์ก่อนหน้านี้ก็คือ
ตรวจแล้วไม่พบเชื้อนะจ๊ะ
และก็เช่นเดียวกันกับครอบครัวของตลกรูปหล่อ
พ่อรวยรถเก่งติดแก๊สพี่แจ๊ดชวนชื่นนะคะ
เมื่อวานนี้ภรรยาคนสวยพี่แจงเนี่ยนะ
เขาโพสต์ภาพเป็นภาพสลิปการโอนเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท
แล้วก็บริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเช่นเดียวกัน
เพราะหวังว่าเงินจำนวนนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการช่วยเหลือผู้อื่น
แล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญในวันเกิดของพี่แจงล่วงหน้าไปด้วยนะคะ อืม
อีกหนึ่งครอบครัวก็คือว่าที่คุณแม่ลูกสองสุดสวย
พี่เนยโชติกาเธอคนนี้ก็ร่วมบริจาค
จำนวนเงินหนึ่งแสนบาทเหมือนกันให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
เพื่อช่วยสนับสนุนทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกคน
ในการรับมือกับโรคระบาดครั้งนี้นะคะสวยใจบุญด้วยนะ
ยังไม่หมดคุณผู้ชมฝากสามีภรรยาอย่างพี่บอยพี่เจี๊ยบ
คู่นี้อย่างที่ทราบกันดีเขามีธุรกิจร้านอาหารอยู่ใช่ไหมคะ
บอยพี่เจี๊ยบก็เลยขอร่วมด้วยช่วยกันในการเป็นส่วนหนึ่ง
ที่จะจับมือคนไทยฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
พี่บอยพี่เจี๊ยบเขาประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเลยนะ
บอกว่าสำหรับใครนะที่ตกงานช่วงนี้ไม่มีรายได้โดนพักงาน
หรือกำลังเดือดร้อนเลยนะคะให้มารับอาหารและน้ำดื่มฟรีของทางร้าน
ร้านเธอเนี่ยอยู่แถวศาลายานครปฐม ใครสะดวกแถวนั้นไปที่ร้านพี่บอยพี่เจี๊ยบได้เลยนะคะ
ส่วนคุณแม่ว่าที่คุณแม่ลูกสองอีกหนึ่งคนกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ค่ะ
ก็โพสต์อินสตาแกรมว่าเธอเนี่ยบริจาคเงินเรียบร้อยแล้วยี่สิบบาทนะ
พร้อมกับมีการแท็กต่อไปยังคนรู้จักอีกยี่สิบคน
ให้ร่วมด้วยช่วยกันในการบริจาคให้กับโรงพยาบาล
เพื่อให้ต่อสู้กับโรคโควิดสิบเก้าที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้อย่างที่บอกเนาะ
น้ำใจคนไทยเราได้เห็นในช่วงที่มันมีวิกฤตอะไรแบบนี้
แต่ยังไงเราทุกคนต้องช่วยกันดูแลตัวเองกันมาก นะคะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ